ส่วนเรื่องของการเปิดประเทศแหมตอนนี้ก็ต้องบอกว่าก็มีการเตรียมพร้อมในหลายส่วน
ภูเก็ตแซนบล็อกเนี่ยวันนี้ก็ต้องบอกว่ามีการพูดถึงนะคะ
โดยดาราฮอลลีวูดหลายคนก็ฮือฮานะคะ
รัสเซโควันนี้พูดถึงเมืองไทยนะคะในทวิตเตอร์ของเขา
เขาโพสต์ภาพนี้ค่ะนะคะคือรัสเซลโครหลายท่านก็จำกันได้
จาก Gladiator นะคะก็ได้รับรางวัลจากเรื่องนี้ด้วยทวิต
ผ่าน ทวิตเตอร์ของเขานะคะ ซึ่งมีผู้ติดตามสองล้านเจ็ดแสนคนนะคะโอ้โห
เนี่ยค่ะคือสิ่งที่เขาทวิตนะคะเขาเล่าความประทับใจในที่เขาได้มีโอกาสเดินทางไปที่ภูเก็ต
ผ่านภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ของไทยเป็นครั้งแรกนะคะ โดยบอกว่าชื่นชมมาตรการที่จัดระเบียบได้ดี
แล้วบอกว่าถ้าได้รับวัคซีนครบโดสแล้วแม้จะอยู่ระหว่างการกักตัว
ก็ยังไปเที่ยวภายในเกาะภูเก็ตได้อย่างเสรีแล้วเนี่ยค่ะ
ก็โพสต์รูปถ่ายความสวยงามของภูเก็ตช่วงที่กักตัวโอ้สวยจริงๆอะ
คิดถึงภูเก็ตเลยอะเนี่ยค่ะแล้วก็ชื่นชมนะคะ
นิสัยใจคอของคนไทยที่บอกว่าต้อนรับเขาอย่างอบอุ่นและอาหารไทยก็อร่อย
นี่คือสิ่งที่เขาโพสต์ลงนะคะ ใครนึกหน้าไม่ออก
พอเปิดหน้ากากมานี่ครับรัสเซลโคร อ่าคือเขามาที่เนี่ย
เขามาถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่ นะคะตอนที่เขาโพสต์ ครับ
แต่หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีภาพที่เรียกว่าคนไทยก็มีการโพสต์เรื่องนี้กันเยอะนะคะ
ก็คือสายไฟที่เยอะมากเลยอันนี้คนต่างชาติ
คือดิฉันก็ว่าเห็นเขาคงจะแปลกตาเป็นเรื่องแปลกสำหรับเขาอะ ครับ
แต่คนไทยก็เป็นภาพที่ชินตานะคะมากนะคะเนี่ยค่ะ
พอโพสต์ภาพนี้ลงไปคนก็ไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะคะ
บางคนต่างชาติบางคนก็บอกว่าสายอะไรเนี่ยเยอะจริง
เขาไม่เคยมากรุงเทพเขาไม่เคยเห็นนะคะ
ช่างคิด อ่าครับ นี่ก็เป็นมุมมองนะคะ ที่ข้างนอกเขามองเราแบบนี้นะคะเนี่ยสายไฟบ้านเรานะคะ
เรื่องนี้ค่ะหลายคนก็มีมุมมองสะท้อนไปต่างกันนะคะ
นายกรัฐมนตรีวันนี้ขณะที่ลงพื้นที่ไปที่อุบลราชธานีก็พูดถึงกรณีที่รัสเซลโครทวิต
ถึงประเทศไทยด้วยนะคะบอกเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรจะภาคภูมิใจ
ซึ่งก็ต้องขอบคุณทุกส่วนนะคะราชการพ่อค้าประชาชนผู้ประกอบการที่ทำให้
วันนี้มีดาราระดับโลกเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์และชื่นชมประเทศไทยหลายๆด้านนะคะ
นี่แหละค่ะก็เป็นสิ่งที่เราต้องภูมิใจไปด้วยกัน
อะไรที่มีปัญหาก็ต้องแก้ไขให้ได้นะคะ
แล้วนายกก็บอกว่าผมทราบว่าธุรกิจเรื่องการถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทย
เป็นแหล่งสำคัญที่เขาอยากเข้ามาถ่าย
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการกันต่อไป
ให้สามารถปลดล็อกเพื่อดำเนินการได้โดยเร็วที่สุด
ก็ฝากให้ช่วยกันร่วมมือกับรัฐบาลทุกส่วนนะคะ
นี่แหละค่ะก็เป็นสิ่งที่ ทาง รัสเซลโคเขาสะท้อนมา
แล้วก็เป็นเสียงจากนายกรัฐมนตรีต่อเรื่องนี้ค่ะ